แต่พอไปขึ้นเวทีปลาใสมีมีอยู่ไฟล์หนึ่งอย่างเงี้ย
ปลกใจนะ ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากทั่วประเทศไทย คุณภาคภูมิสัมภาษณ์ดูทุกคน
ถ้าเกิดคนที่เข้าไปไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วก็หยุดรถแล้วก็ปลาใสไปเรื่อยนะ
พูดคนเดียวไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นการสื่อสารสองทางนะ
คุณจะไม่เข้าใจนะ ว่าปัญหายาเสพติดนั้นมันแพร่ระบาดไปทั่ว ทุกระหองแหง
พี่น้องประชาชนเขาก็บ่นเขาก็บอกตลอดเวลาลูกเขาติดยายาราคาถูก ใช่ไหม
เสพยาก็ถูกจับ แทนที่จะไปบำบัดให้เป็นผู้ป่วย
Work กับกระทรวงแรงงาน หาอาชีพเขาสอนให้เขามีอาชีพใหม่
แล้วกลับเข้าคืนสู่สังคมอย่างมีเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรีใช่ไหมครับ
คนค้ายาก็ถูกจับติดคุกแต่ว่าเรื่องของการยึดทรัพย์ก็ไม่รวดเร็ว
ใช่ไหมไม่ไม่มีการทำการยึดทรัพย์ที่รวดเร็ว
เงินเหล่านั้นก็อาจจะถูกเอาไปใช้ประโยชน์อื่นต่อได้อีก
ทำให้หลุดออกมาอีกทำมาค้าขายอีกอะไรอีกเนี่ย
ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดพูดถ้าเกิดพูดถึง การอ้างอิงถึงการทำรัฐประหาร
แล้วบอกว่าประเทศชาติมั่นคงเนี่ย ความมั่นคงเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับยาเสพติดนะ
เป็นผู้นำที่มีหัวใจจริงเนี่ยที่เข้าใจปัญหาของพี่น้อง
ที่ลงไปเจอพี่น้องปัญหาปัญหาจริงแล้วเนี่ย
ผมว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ผมต้องนั่งหัวโต๊ะแล้วเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็เรียกทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นกรมยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นกรมตำรวจ
ไม่ว่าเป็นไม่ว่าเป็นปปศไม่ว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงาน
ที่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการบำบัด ผู้ที่หายป่วยแล้วให้มีอาชีพ
เลยขึ้นเวทีปราศัยเลยต้องพูดไปอย่างนี้เหรอ?
มันก็มันชัดเจนอยู่แล้วก็เป็นก็เป็นสิ่งที่เราต้องยืนยัน
ว่าเราไม่เอากัญชาเสรี ใช่ไหมครับ
จนคุณอนุทินเขาต้องส่งสารถึงเลย
ความผมไม่ได้พูดเรื่องคน ความคือพรรคเพื่อไทย จุดยืนของพรรคเพื่อไทยคือเราไม่เห็นด้วยกับกัญชาเสรี
กัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเดียว ผมไม่เห็นด้วยกับกัญชาเสรี
แล้วพรรคภูมิใจไทยมาเสนอกัญชาเสรี ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตนั้นๆที่ผมไปปราศัย ครับ
ก็แค่นั้นเองครับผมก็ผมก็บอกผมไม่เห็นด้วย
อย่างนี้เป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลไหม

ถ้าถ้าเกิดเพื่อไทยสมมุตินะ เป้าหมายคุณเศรษฐาบอกต้องการให้เสียงเยอะๆไว้ก่อนอยู่แล้ว
แต่สมมุติต้องรวมเสียง แล้วต้องมีแบบอย่างเงี้ยคือภูมิใจไทยก็เท่ากับว่าไม่ได้แล้วสิ
มีสองเรื่องนะครับของจุดยืนพรรคเพื่อไทย
เราไม่เราไม่ร่วมกับ พรรคที่มี รากเหง้ามาจากรัฐประหารเผด็จการ
สองคือนโยบายต้องไปกันได้
นายเศรษฐากับนายอนุทินไม่มีอะไรขัดแย้งกัน อย่างน้อยผมไม่มีอะไรขัดแย้งกับคุณอนุทิน ครับ
ไม่มีแน่นอนยืนยันว่ามีขัดแย้งแน่นอน
เมื่อสองเดือนที่แล้วยังทานข้าวกันอยู่ไม่ได้มีอะไรขัดแย้งนะครับ
แต่ว่าเราเป็นเรื่องของนโยบาย ถ้านโยบายไปด้วยกันไม่ได้เราก็ไม่ไปครับ
ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดถ้าผมผมต้องบิดเบียนตัวเอง
หรือว่าภาคเพื่อไทยต้องต้อง ล้มล้างจุดยืนของตัวเองขึ้นมา
เพื่อต้องเป็นรัฐบาลเนี่ย พรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันนะครับ
เป็นสถาบันการเมืองที่อยู่มายาวนานนะครับ
เรื่องของการที่เราบิดเบียนเรื่องจุดยืนของตัวเราเองเนี่ย
ผมเชื่อว่าเลือกตั้งคราวหน้าเราไม่มีที่ยืนนะครับ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกห
ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์
คุณเป็นผู้ตัดสิน